ใช่ไหมคะถ้าหากไม่ดีอาจจะเป็นอุบัติเหตุกับคนเราแต่อุบัติเหตุ

เหมือนกันนะคุณชนะคุณใบตองงานนี้ไปดูหน่อยว่าเหมือน

มันแบบว่ามันหมินกับตัวเก้าอี้

เออมันไม่ได้ผูกยึดไว้แน่นหนา
แล้วขนาดเบาะก็ใหญ่กว่าเก้าอี้ด้วย
แต่คนก็ไม่ได้ตั้งใจจะแกล้งนะก็อยากจะเล่นด้วยแหละ ค่ะ
คือกะว่าจะให้มันกระโดดขึ้นไปบนเก้าอี้
หรือไม่ก็กระโดดไปเล่นกับไอ้ตัวที่เขาเอามาแกว่ง

แต่มันกลายเป็นอย่างนั้นน้องก็เลยหงายหลังร่วงลงสู่พื้นอย่างนุ่มนวล
ถ้าถามน้องสิว่าเจ็บไหม น้องบอกไม่เจ็บ
ไม่ไม่เจ็บเลย
ไม่เจ็บแต่เสียหน้า เสียเชิงแมว
เสียเชิงแมวหมดปกติเวลาจะหงายท้องต้องรีบกลับตัวให้ทัน

ก็ระมัดระวังด้วยแล้วกันเนาะเดี๋ยวแกล้งน้องมากน้องงอนไม่เล่นด้วย
เป็นปัญหาของธาตุแมวอย่างเรานะจ๊ะ